มาต่อกันที่อีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถ
พี่ซายเจริญปุระคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเขากลับมาเล่นหนังใหญ่อีกครั้งนึงแล้วนะคะ

มีหนังติดต่อเข้ามาถึงสามเรื่องติดติดกันเลยคุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริงนะคะ
เร็วนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูเรื่องนี้ก่อนเลย

ใช่เป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยเรื่องของมูเตลู

คือดาราสาวสายมูยุคหนังไทยเฟื่องฟูจำได้ไหมสมัยก่อนหลายเรื่อง
หลักฐานก็คือยันห้าแถวของอาจารย์หนูที่ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกเรื่องเห็นไหม

ใช่ส่วนการมูเตลูในยุคใหม่เนี่ยพี่ซายบอกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
แต่ก็ไม่เคยลบหลู่เพราะอะไร
เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยเล่นหนังผีมาหลายเรื่อง
เชื่ออยู่แล้วว่าของเหล่านี้มีอยู่จริง
เอาเป็นว่าเราไปฟังพี่ซายเจริญปุระพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เอาจริงนะเกิดมาจากการเล่นหนังผีจะไม่เชื่อเรื่องแบบว่าใช่ป่ะ
เรื่องแบบว่าลี้ลับเรื่องมูอะไรอย่างนี้
แล้วเราได้มูกับเขาไหมคะมีหน้าหน้าทองอะไรอย่างนี้ไหมเอ่ย

ยคือแต่ว่าเราไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าเป็นคนไม่ได้สอบหา
แบบนั้นยังมีห้าแถวอยู่ตั้งแต่แบบยุคนู้นที่อาจารย์หนูยังเป็นคนศักดิ์เอง
หมานไหมเหรอเราว่าเราว่ามันแนวเหมือนว่าปลอดภัยอะ
เพราะว่าคือตอนนั้นที่ศักดิ์คือศักดิ์ตอนก่อนไปถ่ายนาเลสวนก็ถือว่าเจ็บน้อย
ก็ต้องบอกอย่างนี้ถือว่าถือว่าได้รับบาดเจ็บน้อย
เฮ้ยต้องบอกว่าพี่ซายเนี่ยนะเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรก็หยิบจับอะไรปังตลอดนะคะ

พร้อมกับลุคใหม่ผอมกว่าเดิม
ตอนนี้นางหายป่วยโรคซึมเศร้าแล้วแล้วก็ร่างกายก็ฟิตมากกว่าเดิมด้วย แล้วก็ไม่ได้คลั่งผอมนะคะเขาผอมแบบมีสุขภาพที่ดีเนาะ